เหตุสลดใจภายในครอบครัวหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ
ไม่มีการเสียชีวิตแต่คำว่าสลดใจนี่คือ
ครอบครัวนี้ขายและเสพยาบ้ากันทั้งครอบครัว
และแถมลูกชายของครอบครัวนี้ไปชักชวนเพื่อน
ให้มาเสพยาร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษปกครองฝ่าย
ขออภัยนะคะชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองมหาสารคาม

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ที่ขามเรียงกันทรวิชัยนะคะ
มีคนร้องเรียนว่าสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านหลัง
มีพฤติกรรมลักลอบเสพยาเสพติดแล้วก็จำหน่ายด้วย
เดินทางไปถึงหน้าบ้านค่ะไปเจอสองคนนี้แหละ
ผัวเมียนี่แหละนายวิสิทธิ์และนางจันเพ็ญ
เห็นตำรวจเดินหลบหนีไปคนละทางเลยค่ะ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วรวบตัวได้ทัน
ก่อนที่จะกลับมาตรวจค้นในบ้านเจอยาบ้าสี่สิบเมตร
ซ่อนอยู่ที่ข้อไก่ชนเจ็ดเม็ดวางอยู่ในผ้า
รวมทั้งหมดสี่สิบเจ็ดเม็ดค้นตัวฝั่งพันรยาเนี่ย
พบว่ามียาบ้าอีกสองเม็ดและอุปกรณ์การเสพด้วยเนี่ยนะคะ
พอเข้าไปในบ้านไปเจอวัยรุ่นอีกสามคนค่ะ
เป็นลูกชายของสองคนนี้ซึ่งเป็นคนขาย
และมีเพื่อนอีกสองคนจับตรวจปัสสาวะเลย
เป็นสีม่วงทั้งหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเพื่อนของลูก
นายวิสิทธิ์ผู้เป็นพ่อให้การว่าซื้อยาบ้ามาครั้งละห้าสิบเมตร
ละสี่สิบบาทเอามาแบ่งกันเสพในครอบครัว

เจ้าหน้าที่ส่งตัวห้าคนนี้ดำเนินคดีทั้งหมดค่ะ